เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนนึงถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่หน้าอู่ซ่อมรถนะคะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปตอนนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้ว
แต่ประเด็นของเรื่องนี้ก็คือคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
ผู้เสียชีวิตไม่ได้เป็นคู่อริอะไรกับใคร

คนเขาทะเลาะกันตัวเองไปช่วย

ชื่อว่านายสุมมนาทรีสุกหรือในหมึก

ถูกยิงเข้าไหล่ซ้ายที่อกและหน้าท้อง
เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลนะคะ

ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปค่ะไปตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมที่หน้าอู่นะคะ
ที่จุดเกิดเหตุนะคะก็มีรถกระบะจอดอยู่ มีรอยกระสุนที่ถูกยิงเป็นรูด้วย
ท้ายกระบะก็มีร่องรอยกระสุนนะคะ
คนร้ายคือนายกฤษดาแก้วบัวดีตอนนี้หนีค่ะตำรวจรวบรวมหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับเรียบร้อย
อดีตภรรยาของนายกฤษดาผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลกับเรานี่คือผู้ก่อเหตุนะคะ
เธอบอกว่าเธออยู่กินกับผู้ก่อเหตุมายี่สิบกว่าปีมีลูกด้วยกันสามคน
แต่ตอนอยู่ด้วยกันเธอถูกทำร้ายร่างกายตลอดเลยเพราะนายกฤษดาคนนี้เนี่ย
อารมณ์ฉุนเฉียวโมโหร้ายหงุดหงิดง่ายเธอบอกว่าเธอไม่ไหวแล้วค่ะ
ตัดสินใจขอแยกทางแยกทางกันได้สักเดือนหนึ่งนะคะ
แล้วเธอมาคบกับในแบงค์เป็นเจ้าของอู่ตรงเนี้ยจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
มาคบกับในแบงค์เจ้าของอู่ศรีรถ แล้วระหว่างนั้นนายกฤษดาผู้ก่อเหตุมาง้อเธอ
กลายเป็นว่ามาทะเลาะกับในแบงค์แฟนใหม่เธอ แล้วในหมึกอะค่ะ
เป็นพี่ชายที่แฟนใหม่เธอนับถือมาช่วย มาช่วยห้าม
กลายเป็นว่าโดนยิงนะคะนายกฤษดายิงใส่ในหมึกก่อนเลยอะ
ยิงใส่คนมาช่วยคนมาห้ามก่อนเลย แล้วเล็งปืนไปคนอื่นอื่นครับ
คนอื่นก็วิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอดกัน ในแบงค์เจ้าของอู่เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุ
กฤษดาบุกมาหาถึงอู่คือเหมือนจะมาเอาชีวิตเขาอะค่ะ
แต่ในหมึกเป็นพี่ชายที่สนิทกันมาช่วยมาห้ามแต่กลายเป็นถูกยิงตาย
ส่วนตัวในแบงค์เองเขากระโดดหลบไปท้ายกระบะนะคะ ในหมึกก็ยิงใส่นะคะ
แต่ ถูกในหมึกเนี่ยในหมึกเองก็หนี
แต่คนที่ก่อเหตุเนี่ยก็ยิงใส่ กระสุนไปโดนตัวถังรถ
ให้คุณผู้ชมดูภาพไปต้นเรื่องอะค่ะว่าที่รถก็มีร่องรอยกระสุนใช่ไหมคะ
คือตัวในแบงค์เจ้าของอู่เขาบอกว่าเขารอดแบบบุดหวิดเลยอะค่ะ
กฤษดายิงใส่เขาด้วยนะคะแต่กระสุนไปโดนในหมึก
ทีนี้ค่ะนายกฤษดาเขาก็นิสัยใจคอเหมือนขึ้นขึ้นลงลง
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่พกปืนตลอด แล้วคาดว่าก่อนก่อเหตุคงจะเสพยามาด้วย
แล้วบุกมาที่อู่เพื่อมาก่อเหตุนี้นะคะ
ยิงซ้ำสองนัด ครับ แล้ว ก็ แล้วก็ไล่ยิงคนอื่นทุกคนฮะ อืม แล้วก็ ซ้ำไล่ ยิงคนอื่น
ที่เขาไม่พอใจก้าวร้าวฮะดูน่ากลัวมาก เป็นคนอันตรายคนหนึ่งเลยที่
ไม่สามารถอยู่กับสังคมได้ฮะ คือพกปืนตลอดเวลา ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ดุร้ายฮะ เราส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะอู่ปิดประตูล็อกกรอนจากด้าน
ในด้านหน้ายังมีคราบเลือดอยู่เลยนะคะที่รั้วของอู่มีรอย
กระสุนทีมข่าวก็ไปที่วัดกุดีลายญาติและครอบครัวกำลังเตรียม
งานศพเพื่อนำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาช่วงเย็นเย็นสี่โมง
เย็นนะคะก็รับศพมาถึงวัดมีกลุ่มเพื่อนมีรุ่นน้องของผู้
เสียชีวิตมาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ ทีนี้ค่ะพ่อของผู้
เสียชีวิตนายรำลึกค่ะให้ข้อมูลกับเราบอกว่าวันเกิดเหตุหลับ
อยู่ในบ้านไม่ได้ยินเสียงปืนตีหนึ่งมีคนโทรศัพท์มาบอกว่า
ลูกชายถูกยิงจังหวะที่กำลังพาไปโรงพยาบาลก็มีอีกสาย
หนึ่งโทรเข้ามาว่าลูกชายเสียชีวิตขณะส่งโรงพยาบาล คุณ
พ่อบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ให้ไปดูศพลูกชายสภาพคือถูกยิง
หลายนัดค่ะ ที่หน้าอกเนี่ยเป็นแบบร่องรอยรูกระสุนหลายนัดเหมือน
กันตกใจเสียใจจน ไม่มีน้ำตา ทุกอย่างบรรจุกอยู่ในอกนะคะ
พูดไม่ออก ได้ยินมาว่าไม่ได้เรื่องของตัวเองเลยไม่ใช่เรื่อง
อะไรของลูกชายเลยเข้าไปช่วยเข้าไปเคลียร์เข้าไปห้าม แต่กลายครับ
มันถูกยิงคือลูกชายพ่อช่วยเหลือเพื่อนแบบนี้บ่อยค่ะเพื่อน
มีปัญหาตีหนึ่งตีสองก็ออกไปช่วยค่ะแต่ไม่เคยพกอาวุธไม่เคยมี
ปัญหากับใครนะคะไม่เคยมีปัญหาที่เป็นเรื่องของตัวเองอะส่วน
ใหญ่ไปช่วยคนอื่นไปช่วยเคลียร์แต่ครั้งนี้โอ้โหถึงขั้นที่ลูก
ชายพ่อถูกยิงตายตอนนี้ก็คือเป็นห่วงหลานก็คือลูกของผู้
ตายนะคะสามคนนะคะก็อายุระหว่างสามถึงสิบเอ็ดขวบเนี่ยใครจะมา
ดูแล คือเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะตัวผู้เสียชีวิตนะคะ ตอนนี้ ครับ
ตัวคุณพ่อของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพ่อก็จะต้องดูแลหลานนี่แหละ
ถามว่าโกรธคนก่อเหตุไหมพ่อบอกโกรธไปทำไมโกรธไปก็เท่านั้น
แต่อยากให้มอบตัวอยากให้ถูกดำเนินคดี
เพราะก็รู้แล้วนี่ว่าเป็นใครจะหนีทำไม
อยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
คือช่วยคน ช่วยเพื่อนฝูงช่วยเหลือหมด
ใครเดือดร้อนเดี๋ยวไปช่วยแล้วไปเคลียร์ให้เคลียร์ไปเคลียร์ให้เขาอะอืม
อันนี้เมื่อคืนมันยังไงไม่รู้ก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
พูดอะไรไม่ออกอะ มันคือว่าน้ำตาไม่มีแล้วอะ มันตกในหมด
พี่หนุ่มนี่เป็นเสาหลักของบ้านเลยกัน สงสารลูก
สารกับลูกเขาอะ มีลูกกี่สามคนสามคน
เราได้คุยกับในนิวอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นลูกพี่ลูกน้องของในหมึกผู้เสียชีวิต
เป็นคนพาในหมึกไปช่วยเคลียร์ปัญหา
เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนในนิวกับในหมึกกำลังจะไปกินข้าว
มีโทรศัพท์จากเจ้าของอู่รถโทรมาหาในหมึก
บอกช่วยเคลียร์ปัญหาหน่อยตอนนั้นในหมึกพูดเหมือนเป็นลาง
ว่าโอ้โหไปช่วยเคลียร์แล้วจะโดนลูกหลงหรือเปล่าวะเนี่ย

แต่ช่วยนะคะขับรถไปที่อู่เลยอะค่ะ
ตอนไปถึงเนี่ยผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนอีกหนึ่งคัน
รถเก๋งอีกหนึ่ง ก็เป็นครอบครัวของแฟนเจ้าของอู่
พอไปถึงในหมึกก็บอกว่าเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ขอช่วยคุยเจรจาช่วยแบบเคลียร์ใจหน่อยนะ
ขอเป็นคนกลางช่วยเคลียร์นะมันดึกแล้ว
ก็ใช้เวลาคุยกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ
แต่ผู้ก่อเหตุพูดขึ้นมาว่า
กับเมียมาทำรถแล้วมาเอาเมียกูไปประมาณแบบเนี้ย
ผู้ก่อเหตุชักปืนมาแล้วยิงเลยแล้วยิงใส่ในหมึกคนเคลียร์ก่อนเลยอะค่ะ
กระสุนเข้าหัวไหล่ซ้ายหนึ่งนัด
จากนั้นในนิวกับในหมึกวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง
นิวบอกว่าในนิวไปหลบด้านข้างอู่
ผู้ก่อเหตุเอาปืนไล่ยิงสามสี่นัด
แล้วหันไปยิงซ้ำใส่ในหมึกอีกนะคะ
หลายนัดเลยอะค่ะแล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นิวก็รีบพาในหมึกส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายในหมึกเสียชีวิต
นิวบอกว่าผู้ก่อเหตุก็เป็นสามีเก่าของแฟนสาวเจ้าของอู่รถ
เหมือนกับว่าจะมาเคลียร์กับเจ้าของอู่รถเรื่องผู้หญิงคนนี้
เจ้าของอู่รถโทรหาในหมึกที่เป็นพี่ชายคนสนิทให้มาช่วย
หมึกไม่ได้รู้จักกับผู้ก่อเหตุเลย
แต่ในหมึกเคราะหร้ายถูกยิงเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้
นิวบอกว่าโกรธมากแค้นมากครับที่ผู้ก่อเหตุฆ่าในหมึก
อยากให้ตำรวจจับตัวให้ได้และดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
เขาก็พูดพูดอะไรก่อนจะยิงเนี่ยพี่ว่า
ดูเนี่ยเมียมาเมียกูมากูมาทำรถแล้วมาเอาเมียกูอะไรอย่างนี้
คนคนยิงนะพี่ นั่นแหละพี่นั่นเอง

โห หลายนัด หลายนัดพี่ หลายนัดยิงพวกพี่
ยิงพวกยิงพี่ผมเสร็จ แล้วก็
บรรยากาศในงานศพโศกเศร้านะคะ
แบงค์ก็ไปในแบงค์คือร้องไห้ตลอดเลยแล้วเข้าไปกราบขอโทษครอบครัวของในหมึกอะค่ะ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวผมจะช่วยรับผิดชอบเยียวยาทุกอย่าง
ทีมข่าวก็พยายามจะคุยกับในแบงค์
แต่ในแบงค์ปฏิเสธจะให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะ
บอกแค่ว่าให้ปากคำกับตำรวจไปเรียบร้อยแล้วค่ะ